มาต่อกันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันบ้างนะคะ
จบลงด้วยผลเสมอกันแต่ว่าต้องเหลือผู้เล่นสิบคนทั้งสอง ทั้งสองข้างนะคะ
รวมถึงก่อนเกมก็มีการไว้อะไรให้กับแฟนบอลที่เสียชีวิต
หลังจากเดินทางไปชมการท่าเรือแข่งขันด้วยค่ะ
จัดพิธีแสดงความไว้อาลัยแด่แฟนบอลทั้งห้าคนที่เสียชีวิต
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
รวมถึงเงินสมทบจากประธานสโมสร รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ
ก็จะมอบให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สองแสน บาทค่ะ
ซึ่งตอนที่นักเตะของการท่าเรือเดินลงสนาม
ก็ใส่เสื้อสีดำที่มีรูปของแฟนบอลทั้งห้าคนที่เสียชีวิตลงสนามด้วยนะคะ
ส่วนเกมการแข่งขันค่ะนาทีที่สิบสอง
การท่าเรือขึ้นนำก่อนจากเอเลียสดอเลาะนะคะโหม่งผ่านผู้รักษาประตู ของแบงคอกเข้าไปนะคะ
ฟาเดสกัด พุ่งไม่ทัน
หลังจากนั้นนาทีถัดมาแบงคอกตามตีเสมออย่างรวดเร็วค่ะ
จากเนลสันโบนิยานะคะเป็นสารวัตรเดชมิตรที่จ่ายให้
จบครึ่งแรกนะคะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ค่ะครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสองการท่าเรือเกือบได้ประตูขึ้นนำจากโกซุนกินะคะ
แต่ว่าจังหวะนี้ฟานเดสกาดยังรับเอาไว้ได้
ไปฉลับตัวผู้เล่นของแบงคอกเล็กน้อยก่อน
แล้วก็ไปเข้ามือของฟานเดสกาดค่ะ
นาทีที่แปดสิบเอ็ดจังหวะเดือดนะคะ

แต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกนอกเขต
นะคะแล้วก็เลยไปคว่างบอลใส่เพรพัฒนชยา
สุดท้ายผู้ตัดสินก็เลยให้เป็นใบแดงโดยตรง
ทำให้การท่าเรือเหลือผู้เล่นสิบคนในสนามค่ะ
เกมดำเนินต่อมาจนถึงนาทีที่แปด
เป็นแบงคอกที่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำบ้างนะคะจากเพรียพัฒน์ค่ะ
แต่ว่ายังเป็นซุปเปอร์เซฟของวัชระบัวทอง

แบงคอกก็ต้องมาเหลือผู้เล่นสิบคนเหมือนกันนะคะ
เมื่อสารวัตเด่นมิตรโดนใบแดงไล่ออกจากสนามค่ะ
แล้วก็จบเกมด้วยผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ
ท่าเรือยังเป็นทีมจ่าฝูงมีเพิ่ม ยี่สิบสี่ คะแนน

แต่ว่าแข่งมากกว่า สอง นัดด้วยกันค่ะ

สมุทรปาการซิตี้เสมอกับพีทีประจวบเอฟซีนะคะ
แล้วก็ พี ที ที ระยองแพ้ตราด เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสาม
ส่วนค่ำคืนวันนี้เย็นวันนี้นะคะ
ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกมีแข่งขันสี่คู่นะคะ

นครราชศรีมาเอฟซีเจอกับเชียงใหม่เอฟซี
แล้วก็เชียงรายยูเนเต็ดเจอกับชนบุรีเอฟซี

ชัยนาธอนบิลเจอกับราชบุรี เอฟซี
รวมถึงสุพรรณบุรี เอฟ ซี เจอกับเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
ไปต่อกันที่ฟุตซอลไทยลีกนัดที่เก้ากันบ้าง
เปิดบ้านพบกับราชนาวีทีมอันดับที่สิบเอ็ด
ประตูก็ได้มาจากเตียโกเซบาส
แล้วก็พันธวัฒน์ทงชัยสกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเอง
รวมถึงวรุษหวังสมาแอลแล้วก็สุภวุฒิเถื่อนกลางค่ะ
ส่วนราชนาวีนะคะมาได้ประตูตีไข่แตกจาก อิทธิชาประภาพันธ์ค่ะ
แล้วก็ได้เพิ่มอีกสามประตู
ได้จากสุภวุฒิเถื่อนกลางทำประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้
จิรวัตรสอนวิเชียนและก็เตียโกเซลบัส

ที่เปิดบ้านถล่มราชนาวีไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง
มีเพิ่มเป็น สิบสี่ คะแนน ก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม ชั่วคราว
ส่วนราชนาวีมีเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเท่าเดิมค่ะ
ผลการแข่งขันอีกสองคู่เมื่อวานนี้
มีห้องเย็นท่าข้ามค่ะชนะกรมทางหลวงไปสี่ประตูต่อสาม

แพ้ให้กับสุราธานีไปสามประตูต่อห้า
ส่วนวันนี้นะคะมีลงแข่งขันทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะคะ
คู่บ่ายสองครึ่งไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
เป็นการเจอกันของมเกษมบัณฑิตเจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัด
ส่วนอีกสองคู่นนทบุรีฟุตซอลคลับ